ข่าวนี้ตอนแรกมันมีออกมาก็คือ
ผู้หญิงอายุหกสิบแปดปีท่านป่วยเป็นอัลไซเมอร์ใช่ไหม

แต่ว่าถูกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตที่ย่านวงสว่าง
นะครับตำรวจคุมตัวผู้ชายคนสนิทไป
เพราะว่าสงสัยในคำให้การในตอนแรก
เขาให้การในตอนแรกว่ายังไงตอนนี้วางเอาไว้ก่อน

เอาไม้ตีผู้หญิงคนนี้จนตายครับ
โดนที่ไหนนะลุง เขาเขาไปทำอะไรที่นั่น ตลาดเขมาในนิมิตอะ เขาไปกินเหล้าไง เขาไปกินเหล้าในซอยเอกเอกเขมาในนิมิตอะ แล้วโดนแล้วโดนใครตีมา ผมก็กลุ่มกลุ่มนั้นน่ะไม่รู้กับใครอะ มีอยู่สักห้าคนนะมั้ง กลุ่มนั้นมีกี่คน เดี๋ยวก็โดนหมดนั่นแหละถ้าโดนตีจริงๆอะ ตำรวจต้องถามอยู่แล้วแหละไปโรงพยาบาลอะโดนขนาดเนี้ย
เห็นไหมครับว่าชาวบ้านพยายามจี้
พยายามถามนายมงคลคนสนิทของผู้เสียชีวิต
ระหว่างพาออกมารอรถแท็กซี่จะพาไปโรงพยาบาลว่างั้นเถอะ
ตรงนี้คือทางเข้าอพาร์ทเมนต์ไม่มีชื่อ
อยู่ในซอยวงสว่าง สิบเก้า เขตบางซื่อกรุงเทพมหานคร

ผู้เสียชีวิตคือนางสาวละมัยอายุหกสิบแปดปี
ตำรวจสนประชาชื่นตรวจสอบพบว่าตามร่างกายของเธอนั้น
มีรอยฟกช้ำคล้ายถูกทุบตีด้วยของแข็งเลือดไหลที่จมูก
คราบเลือดเต็มเสื้อผ้าไปหมดคุณผู้ชม
ห้องพักเลขที่สิบสี่ที่พื้นห้อง
วางอยู่เขาก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐานที่ห้องนี้ครับ
นายมงคลคนสนิทของผู้ตายให้การบอกว่า
เขากับผู้ตายเนี่ยอาศัยอยู่ด้วยกัน
เพราะว่ารู้จักกันมาจากวงเล่า
เย็นวานนี้ครับคุณผู้ชมผู้ตายไปดื่มเหล้ากับเพื่อนที่ตลาดนะฮะ
แล้วก็กลับมาห้าทุ่มกลับมาสะบักสะบอมนี่คือให้การตอนแรกนะ
เหมือนถูกทำร้ายมานอนร้องด้วยความเจ็บปวด
เขาก็บอกให้เงียบเธอเดี๋ยวเพื่อนบ้านเขาจะว่าเอา
แล้วก็ใช้ไม้กระแทกพื้นสองครั้ง จนผู้ตายทนไม่ไหว
ให้ไปเรียกรถพยาบาลเขาก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปเรียกแท็กซี่
แล้วก็แบกผู้ตายออกมารอรถหน้าอพาร์ทเมนต์กระทั่งเสียชีวิต
ตำรวจไม่เชื่อครับเพราะมีบางจุดมันไม่สอดคล้องกับสำนวน
มีรายงานว่านายมงคลเป็นอดีตทหารอากาศนะแต่ลาออกมาหลายปีแล้ว
คุณผู้ชมครับเค้นไปเค้นไปเค้นนานกว่าแปดชั่วโมง
ผู้กำกับการสอนอประชาชื่นบอกแล้วว่า
นายมงคลยอมรับแล้วว่าเป็นผู้ก่อเหตุ
เนื่องจากทะเลาะกันแล้วด่ากันถึงบุพการีน่ะ
ก็เลยโมโหพลั้งมือใช้ไม้ตีผู้ตายตั้งแต่สองทุ่มเมื่อวานนี้
เห็นอาการไม่ดีก็เลยเอาตัวออกมาตีสอง
ผู้ตายเนี่ยเป็นอัลไซเมอร์แล้วติดสุราด้วยแล้วก็ทะเลาะกันบ่อยด้วย
รับแล้วนะครับว่าว่าเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ ก็มีการทะเลาะกัน
แล้วก็มีการด่าหรือใช้คำพูดพูดถึงพ่อแม่ของฝั่งผู้ดูแล
ก็เลยลักษณะเกิดอารมณ์ นะครับแล้วก็พังมือลง
เบื้องต้นเข้าข่ายทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่
ความตายนะครับหากสอบสวนแล้วเสร็จจะแจ้งข้อหาต่อไปครับ